มาดูที่อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดีเจเหมือนกัน

น้อยใจแฟนสาวซึ่งเป็นนายตำรวจหญิง
สุดท้ายตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยกัน
ปิดประตูรถแล้วก็เผาตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรชายา
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลชายา
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี

การเผาตัวเองภายในรถบริเวณตำบลละเม็ด
ที่เกิดเหตุบริเวณโรงจอดรถหน้าบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะ

พบรถเก๋งถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งคัน
ส่วนตรงเบาะนั่งคนขับก็พบศพของนายนัทธวุฒิสุธิรักษ์
หรือว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อดีเจเบาเชยนะคะ
อายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นนักจัดรายการวิทยุค่ะ
ซึ่งสภาพศพก็อยู่ในสภาพถูกไฟเผานะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย
นายนัทธวุฒิก็เดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายตำรวจหญิงยศร้อยตำรวจโท
ซึ่งก็คบหาเป็นแฟนกันมานาน สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ ครับ
นายดีเจคนนี้นายณัฐวุฒิเนี่ยนะคะก็ไปที่บ้านแฟนสาวเพื่อที่จะรับประทานอาหารด้วยกัน
โดยจะเดินทางกลับมาบ้านพักที่อำเภอชายากันทุกวันศุกร์
แล้วก็จะเดินทางกลับไปทำงานในวันอาทิตย์เป็นประจำ

แต่ปรากฏว่ามาทานข้าวกันแล้วเกิดมีปากเสียง

จังหวะนั้นก็เป็นอารมณ์น้อยใจนะคะ
ตัดสินใจเข้าไปนั่งภายในรถแล้วก็จุดไฟเผารถยนต์เลย
สุดท้ายก็เป็นเหตุให้ เสียชีวิตจากไฟลุกไหม้รถทั้งคันรถแล้วก็ไหม้ตัวเองด้วยนะคะ
ส่วนรายละเอียดอื่นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะมีการทำการสอบสวน
เพื่อหาข้อเท็จจริงกันต่อไปก่อนค่ะ
ก็เป็นเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นจากพิษความรักนะคะ อืม